ฝ่ายหนึ่งก็เอาพ่อมาด้วยอีกฝ่ายหนึ่งก็เอาพ่อมาด้วยนะไอ้ฝ่ายหนึ่งอะมาสิบคนแต่อีกฝ่ายตรงข้ามมามาเป็นร้อยคุณผู้ชม
อาวุธครบมือนะมีเสียงปืนดังขึ้นสิ้นเสียงปืนก็โดนยิงกันไป
บาดเจ็บกันไปสองคนนะฮะคนเจ็บก็เป็นพ่อของคู่อรินี่แหละครับ
ตำรวจสพสำรงเหนือรับแจ้งมีเหตุการณ์ยิงกันจนมีผู้บาดเจ็บสองราย
ที่บริเวณทางเข้าตลาดสังกษีใกล้กับอบตเทพารักษ์จังหวัดสมุทรประการ
ก็ไปตรวจสอบพอไปถึงเนี่ยนะโอ้โหมีรอยเลือดครับตกอยู่
แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยมีการช่วยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ทราบชื่อคนเจ็บภายหลังก็คือนายทงชัยสภาพทรัพย์อายุสี่สิบแปดปีครับ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดที่สะโพกขวาหนึ่งนัดแล้วก็นางทิพวรรณเกตมงคลอายุสี่สิบสามปี
กระสุนไปเฉียวที่ชายโครงซ้ายกระสุนทะลุออกไปที่ด้านหน้าเลย
ในจุดเกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้สองคันนะ
ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นของฝ่ายไหนยึดไว้ตรวจสอบก่อน
เดี๋ยวจะเรียกผู้ครอบครองมาสอบประคำเพิ่มเติมทีนี้
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าลูกชายของนายทงชัยคนเจ็บเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะกันกับวัยรุ่นคู่อริชกต่อยกันมาที่วัดคลองประหลัดเปรียง
จนกระทั่งคืนวันที่เกิดเหตุสองฝ่ายนัดเคลียร์ปัญหากันตรงนี้
ปากทางเข้าตลาดสังกษีเนี่ย ฝ่ายนายทงชัยเนี่ย
ก็มากับลูกแล้วก็ชวนญาติมากันสิบคน
มาเคลียร์ให้ลูกอีกฝ่ายหนึ่งคู่อลิลูกเนี่ย
มากันเป็นร้อยคนคุณผู้ชมสิบกับร้อยนะฮะ
ต่อมาสองฝ่ายพูดคุยกันเคลียร์กันตกลงกันไม่ได้
ก็มีการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา
คนในกลุ่มผู้ก่อเหตุชักปืนขึ้นมาเลยครับ
ยิงใส่กลุ่มของนายทงชัยกับลูกชายประมาณสักเจ็ดแปดนัดได้
กระสุนโดนนายทงชัยกับนางทิพวันซึ่งก็เป็นพ่อแม่ของวัยรุ่นที่เข้าไปเคลียร์กันเนี่ยแหละฮะ
บาดเจ็บทั้งคู่นะก่อนที่ฝ่ายคู่อริที่เป็นคนยิงแยกย้ายกันหลบหนีไป
เบื้องต้นเนี่ยก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะว่าเป็นใครบ้างเดี๋ยวติดตามตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโดยเฉพาะมือยิงนะครับ